แต่ดูเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้เคลียร์แล้วเรื่องนี้เคลียร์แล้วนะครับ
มี ผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เรียกว่าคุณป้ากันแล้วกัน นะ ค่ะ

แล้วบอกว่าเขียนนะเขียนข้อความนะ
คุณตำรวจคะ ป้าถูกข่มขืนมาค่ะ
ต้องแจ้งความ ไปโรงพยาบาลมา คุณหมอให้มาแจ้งความ
ค่ะอ่าเพราะป้าถูกข่มขืนมา
ขั้นตอนของการดำเนินคดีต่อไปคือถ้าถูกข่มขืนก็ต้องส่งตัวไปตรวจ
ใช่ไปตรวจร่างกายหาร่องรอยของการถูกข่มขืนเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ไปโรงพยาบาลมาแล้วอืมหมอบอกให้มาแจ้งความก่อนอืม
ถูกข่มขืนเดี๋ยวได้ส่งตัวมาตรวจใหม่ หาร่องรอยการถูกข่มขืน
เธอบอกว่าเมื่อช่วงเช้านะครับ ขี่จักรยานยนต์ไปทำบุญที่วัด
แถวเขตเทศบาลเมืองชนบุรีไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อในดำ
ไม่รู้ชื่อกับนามสกุลจริงในดำบอกว่าช่วยไปดูเมียที่ป่วยให้หน่อย
นะที่บ้านแต่พอเธอไปถึง กลับถูกคมขืน
ถูกหลอกไปข่มขืนฟังเสียงคุณป้าคนนี้นะ
เขาก็ขี่รถมาดักว่าเมียเขาเป็นมะเร็งเต้านม
ไปดูหน่อยซิอะไรอย่างนี้ไปเยี่ยมเขาหน่อยไปให้กำลังใจเขาหน่อย
บอกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันจะรีบไปวัดก็ว่างี้ ครับ ค่ะ
เขาก็พอไปถึงเขาก็กินเหล้าเขาก็บอกอ้าวแล้วไหนเจ๊เจ๊เขา
บอกเจ๊เขาไม่อยู่เจ๊เขาไปรักอ้าวได้บอกว่าเจ๊อยู่
เขาก็อย่างนี้เลยก็บอกว่าอย่าไปบอกใครนะ
บอกไม่ได้ฉันต้องไปแจ้งความเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีโรคโควิดด้วย
แล้วคุณมาทำกับฉันอย่างนี้ ค่ะเขาก็บอกอย่างนี้เลยค่ะ
ก็บอกว่าจะไปแจ้งความแล้วก็จะ
โรงพยาบาลแล้วคุณต้องต้องรับผิดชอบว่าคุณทำอะไรไว้บ้างเขาบอก
นี่โอ้โหเรื่องใหญ่นะยิ่งช่วงนี้โควิดสิบเก้า
อย่างที่ป้าเขาบอกเลยอะสารคัดหลังทั้งนั้นใช่ไหม
จากใครก็ไม่รู้ผู้ชายที่ไหนไม่รู้อ้างว่าเมียเป็นมะเร็งเต้านม
เอาแวะไปให้กำลังใจไปเยี่ยมดูหน่อยสิไปถึงข่มขืนอืม
ป้าบอกโอ้โหไม่รู้จะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

เธอบอกว่าก่อนที่จะถูกข่มขืนก็อ้างกับผู้ชายคนนี้แล้วนะที่ชื่อในดำเนี่ย
บอกว่านี่ป้าเป็นโรคโควิดสิบเก้านะเนี่ยตอนนี้กำลังระบาดอยู่นะ

มันกำลังระบาดนะแต่ในดำก็ไม่ยอมในดำอ้างว่าหลงรักเธอมานานแล้ว
พอถูกข่มขืนเสร็จเธอก็หนีมาได้แล้วก็มาแจ้งความตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดี
กับในดำด้วย ไม่ให้ในดำไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกค่ะตำรวจบอกอย่างนี้ก็เรื่องใหญ่
ใช่ ก็ตามตัวนะฮะจนเมื่อเย็นที่ผ่านมาครับสามารถตามตัวในดำเจอนะครับ
ป้านี่เขาอายุห้าสิบในดำอายุห้าสิบห้าก็พาในดำมาที่โรงพักครับสพเมืองชนบุรี
เอามาสอบปากคำในดำพอเห็นบอกโอ้โหผู้หญิงคนนี้ผมรู้จักดีครับ
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืน คือสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ที่เขาถูกแจ้งความกล่าวหาเนี่ย
มันคนละเรื่องเลยนะ เดี๋ยวท่านฟังดูก่อนครับ
หมอนวดในตลาดซื้อข้าว

ไปนวดให้หน่อยที่ห้องที่ห้องหน่อย ก็ตามมา ตามมาแล้วที่ห้องไปถามถามว่าเมียไม่อยู่เหรอ ผมเมียอยู่โรงพยาบาลป่วย ผมนวดแล้วพักใหญ่แล้ว ผมก็ลุก ครับ ครับ ครับ

นี่ พี่เขาบอกผู้หญิงคนนี้เป็นหมอนวด ไปเจอที่ตลาด
เมียไม่อยู่เมียไม่อยู่บ้าน
ก็เลยชวนมานวดที่บ้านอืมตอนนี้เขาไม่รู้ร้านนวดแถวชนบุรี

เอาเป็นว่าเนี่ยเขาชวนมานวดไปนวดมาก็เลยเนี่ยตกลงราคากันนะครับ
ไม่ต้องนวดแล้วเสร็จภารกิจอะไรเสร็จ
ยังให้ส้มโอไปอีกสี่ห้าลูกนะ อยู่ดีเอ้ามาแจ้งความจับผม
ผมไม่ได้ข่มขืนนายดำยอมรับว่ามีอะไรกันจริง
ไม่ได้ข่มขืนยังตกใจว่าฝ่ายหญิงมาแจ้งความอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ
อันนี้ตำรวจเขาแยกสอบปากคำนะ หลังจากนั้นสองฝ่ายมาเจอกันบนโรงพัก
เพราะว่าพอเขาตามตัวได้เขาก็ต้องแจ้งฝ่ายผู้แจ้งความใช่ไหม
ว่าเออนี่ได้แล้วคนที่คุณมาแจ้งความพอมาเจอกันโอ้โห ในดำนี้เขาก็อยู่กับญาติญาติ
ส่วนผู้หญิงที่มาแจ้งความป้าคนนั้นนะฮะป้าหมอนวดก็มาแบบเมามาแล้วด้วย
รอบนี้เย็นเย็นเนี่ยนะฮะก็เลยทั้งสองฝ่ายคุยกัน
คุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
คุยกันไปคุยกันมาถึงขั้นท้าสาบานกันอะ อ่าเดี๋ยวดูครับ
ให้ไปกันก็ไปข้างเลย เดี๋ยวจุดธูปจะได้ต้องสาบานเลยเลยจุดธูปสาบานเลยเนี่ยต้องพูดเรื่องจริง เออ แล้วให้ตังค์เรียบร้อยสองพันห้าตกลงสามพันแต่ให้ให้สองพันห้าแล้วหยิบไป แล้วป้ารับตังค์เขาไปทำไม เออเอาตรงๆแล้วโวยวาย ก็บอกว่าให้ไปรักษาไปดูไปเช็ค อ้าว

สุดท้ายแล้วป้าก็ยอมรับว่าสิ่งที่ฝ่ายชายพูดเป็นความจริงนะฮะ
ตกลงรับค่าตรงค่าตัวรับสตังค์กัน

แกกลัวอืมไม่รู้ว่าจะติดโควิดสิบเก้าอะไรหรือเปล่าอืมไอ้
ครั้งจะไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไม่รู้จะบอกหมอว่ายังไงค่ะ
ว่าเออป้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวจะติดโควิดสิบเก้า
ไม่รู้จะบอกยังไงก็เลยเอางี้ดีกว่าขึ้นโรงพักแจ้งความอย่างนี้ดีกว่า
เผื่อให้ตำรวจส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลจะได้รู้ว่าติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นี่ไง แจ้งความเท็จนี่เป็นข้อหาดำเนินคดีได้เลยนะ
ก็เนี่ยก็สุดท้ายเนี่ยเธอก็ฝ่ายหญิงเขาก็ถอนแจ้งความนะ
บอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้แค่ต้องการหาหมอตรวจโควิดสิบเก้าแต่ฝ่ายชายเนี่ยไม่รู้จะเอายังไงต่อ เสียไป สองพันห้าร้อย ส้มโออีกห้าลูก ไอ้เคลียร์กับทาง ค่ะ